และปฏิหารในการค้นหาลูกเรือหรือว่ากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
ต้นรายการเรารายงานไปแล้วว่าล่าสุดเมื่อวานนี้มีพบร่างขึ้นมาเพิ่มเติมหกร่างด้วยกัน
พาคุณผู้ชมมาไล่เลี่ยงนะครับว่าเมื่อวานนี้เจอที่ไหนอย่างไรแล้วก็พิกัดไหนบ้าง
แล้วก็หลักฐานที่พบนั้นเป็นอย่างไร
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันที่หกนะครับในการปฏิบัติการค้นหากำลังพลที่สูญหายของเรือหลวงสุโขทัยนะครับที่อับปาง
กองทัพเรือก็ใช้ปฏิบัติการปูพรมแหละครับ
เจ็ดสกีทั้งเรือยางทั้งทางน้ำทางอากาศทางบก
ก็ทำให้เมื่อวานมีการพบร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมมาหกนายด้วยกัน
ร่างแรกของผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้เนี่ยเครื่องบินลาดตะเวนไปพบตอนแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
อยู่ในพื้นที่ตอนล่างของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบกิริขันครับ
ร่างที่สองนะฮะไปพบตอนสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ห่างจากท่ามเรือประจวบไปสิบหกไมล์ทะเลหรือว่าประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรด้วยกันจากฝั่งครับ
ร่างที่ สาม พบไล่เลี่ยกันตอน สิบสองนาฬิกาสิบ นาทีครับ เรือตอน หนึ่งหนึ่งสาม
พบว่าร่างนี้ไปลอยอยู่ในทะเลครับในพื้นที่ตอนล่างของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ร่างที่สี่ถัดมาห้านาที
นะครับสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ

ตรวจพบในพื้นที่ตอนล่างของอำเภอบางสะพานที่ประจวบเช่นเดียวกัน
นะแล้วก็เป็นพื้นที่ตอนบนของช่วงอำเภอประทิวที่ชุมพรนะครับ
ทีนี้เนี่ยตอนสิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีก็ไปพบร่างที่ห้าครับ
นะโดยเครื่องบินลาดตะเวนไปพบห่างจากท่ามเรือประจวบสิบสามไมล์ขออภัย
ทะเลหรือว่า สิบแปดจุดห้าสี่ กิโลเมตร และร่างที่หกที่พบเมื่อวานนี้
ตอนสิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีครับเรือหลวงกราบบุรีไปพบนะฮะ
พิกัดห่างจากท่ามเรือประจวบ สิบเอ็ดจุดสอง ไมล์ทะเลหรือว่า ยี่สิบจุดหนึ่งหก กิโลเมตร
อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานอย่างไรก็ตามร่างทั้งหมดนะฮะ
ถูกเคลื่อนย้ายขึ้นมานะฮะแล้วก็รอไปส่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่อไป
ตอนนี้สำหรับยอดผู้ที่ประสบภัยนะจากทั้งหมดกำลังพลบนเรือหนึ่งร้อยห้านายนะครับ
สามารถช่วยได้เจ็ดสิบหกนายเสียชีวิตที่ยืนยันไปแล้วเนี่ยนะฮะ
มีพิธีจัดงานไปแล้วเนี่ยหกนายรอพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลหกนายนะครับ
นะฮะตอนนี้ข้อมูลของผู้สูญหายยังคงเป็นสิบเจ็ดนาย
อันนี้เป็นข้อมูลจากทวิตเตอร์ของกองทัพเรือที่ออกมารายงานตัวเลขทั้งหมดล่าสุดนะครับ
ขณะเดียวกันกองทัพเรือได้มีการเผยแพร่ภาพเรือหลวงสุโขทัยซึ่งจมอยู่ใต้ท้องทะเลนี่ฮะ
ลึกประมาณสักสี่สิบเมตรได้เป็นภาพแบบนี้นะครับ
จากภาพจะเห็นว่าเรือเนี่ยลักษณะของการจมลงไปยังคงตั้งอยู่ใต้พื้นทะเลครับ
นะฮะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของเรือสภาพเนี่ยเขาเรียกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นทางทหารเขาเรียกว่าสภาพเนี่ยปลอดภัยนะฮะแล้วก็พอจะสามารถส่งนักประดาน้ำลงไปสำรวจ
เหลือได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสภาพน้ำใต้ทะเลยังถือว่าอันตรายเกินไป
ในการจะส่งนักประดาน้ำเข้าไปภายในเรือครับเพราะว่าคลื่นใต้น้ำแรงมาก
ตอนนี้เป็นเพียงการวางแนวขอบของพื้นที่โดยรอบของเรือด้านนอกเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เขามีการใช้ระบบโซน่านะฮะของเรือหลวงบรจันทร์เนี่ยถ่ายภาพนี้เอาไว้
ก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้ภาพเนี่ยตั้งแบบนี้คือเรือตั้งอยู่ใต้ทะเล
ลักษณะปลอดภัยแบบนี้แต่ยังไม่สามารถที่จะดำน้ำไปตรวจสอบในเรือได้
ว่ามีกำลังพลติดอยู่ในเรือหรือไม่เพราะคลื่นใต้น้ำนั้นมันแรงมากจนเกินไป
ตอนนี้ทำคลื่นของทะเลเนี่ยมันเริ่มสงบลงบ้างแล้ว
มันทำให้เราได้เห็นวัตถุต่างที่ลอยมาแล้วก็เห็นร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทุกอย่างก็ต้องอยู่ภายใต้ของความปลอดภัยด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของการส่งศพนะคะลูกเรือหลวงสุโขทัยจำนวนทั้งสองศพ
ซึ่งก็ล่างทหารเรือทั้งสองนายก็ถูกลำเลียงส่งไปยังบ้านเกิดอย่างสมเกียรติค่ะ
ที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบที่ชลบุรี
มีการเคลื่อนย้ายร่างของจ่าเอกจักรพงศ์พูลผลและร่างของพลทหารอัครเดชโพบัตรค่ะ
กลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดที่สุราธานีนะคะ
มีการตั้งขบวนกองเกียรติยศนะคะ
ซึ่งก็ตั้งแถวรอส่งขบวน
ทหารเนี่ยชุดขนย้ายมีการแต่งกายเต็มยศยกลงศพที่ปกคลุมด้วยธงชาติ

แล้วก็นำร่างของนะคะทหารเรือทั้งสองนายขึ้นเครื่องบินฟอกเกอร์ราชนาวีหมายเลขสองหนึ่ง
เดินทางไปยังกองบินเจ็ดที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
ศพของพลทหารอัครเดชโพบัตรเนี่ยตั้งสวดที่วัดสุทธาฤดีวนาราม
ทั้งครอบครัวญาติญาติพากันร้องไห้ระงมเลยนะคะ
โดยเฉพาะคุณยายอุบลมีลาภคุณยายอายุ แปดสิบหก ปี
คุณยายท่านนี้นี่แหละค่ะยายอุบลเป็นคนที่เลี้ยงพลทหารนะคะ
มาด้วยตัวเองมาตั้งแต่เล็ก
ยายถึงขั้นกับร้องไห้โฮออกมาเลยค่ะ
โดยพลทหารอัครเดชเนี่ยคุณยายบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลย
แล้วที่สำคัญตั้งแต่มีเหตุการณ์เรือล่ม
คือยายไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหลานเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ที่ผ่านมาครอบครัวเนี่ยคอยเลี่ยงตลอดเวลาถามหาถึงหลาน
มักจะบอกยายว่าหลานติดโควิดเพราะอะไร
เพราะครอบครัวเป็นห่วงคุณยายห่วงเรื่องของสุขภาพ
จากอายุมากแล้วถ้ายายรู้ข่าวว่าหลานเสียชีวิต
ยายอาจจะรับไม่ไหวค่ะ ทางด้านของนางจันยามีลาภ
อายุสี่สิบแปดปีแม่ของพลฐานอัครเดชนะคะบอกแบบนี้ว่า
ตัวเธอมีลูกสี่คนพลทหารอัครเดชเนี่ยเป็นลูกชายคนโต
เป็นความหวังของครอบครัวปลดประจำการในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
ที่จะถึงนี้ที่ผ่านมานะคะใช้ชีวิตรับใช้ชาติมาตลอด
แล้วก็ส่งรูปมาให้แม่และครอบครัวดูตลอดว่าตัวเนี่ย
พลทหารกินดีอยู่สบายตลอดเหนื่อยบ้างเวลาฝึก
พอทราบข่าวว่าเรือหลวงสุโขทัยอับปางและมีรายชื่อของลูกชาย
เป็นคนสูญหายแม่บอกตอนนั้นใจไม่ดีแล้วแต่ก็ได้ทำได้แค่
ภาวนาขอให้ลูกนั้นปลอดภัยสุดท้ายลูกเสียชีวิตแม่บอกว่า
ภูมิใจที่ลูกได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดค่ะ คุณผู้ชมคะ
และอีกหนึ่งร่างที่ถูกส่งมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ก็คือร่างของจ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลค่ะท่านเป็นจ่าปืน
แผนกอาวุธและการเดินเรือหลวงสุโขทัยครอบครัวก็ได้มีการตั้งบำเพ็ญ
กุศลที่วัดครองครามประชาสรรค์นะคะบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
กองเกียรติยศได้ลำเลียงนำร่างจ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล
ล่าสุดได้รับเลื่อนชั้นยศเป็นเรือตรีจักรพงศ์นะคะ
ได้เดินทางมาถึงยังที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดคลองครามประชาสรรค์
ตำบลปากแพรกอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราชธานีค่ะ
ทันทีที่เดินทางมาถึงนะคะแม่ของเรือตรีจักรพงศ์
ร้องไห้โฮล้มพับไปเลยค่ะ
ญาติญาติต้องพากันพยุงคุณแม่ไปนั่งพัก
เอายาดมยาหม่องให้คุณแม่ดมให้ได้สติมาก่อนนะคะ
ขณะเดียวกันที่นายจิตภูลผลอายุ แปดสิบสาม ปีค่ะ
เป็นคุณพ่อของเรือตรีจักรพงศ์
เข้มแข็งมากค่ะไม่ร้องไห้ออกมาเลย
เพราะว่าลูกชายจากไปในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่

ลูกชายจากไปอย่างสมเกียจคุณพ่อบอกไว้แบบนั้นนะคะ
คุณพ่อของเรือตรีจักรพงศ์ค่ะ
บอกว่าเมื่อสี่วันก่อนเกิดเหตุนะคะ

ว่ามีการออกเรือไปปฏิบัติหน้าที่
พอเสร็จสิ้นแล้วช่วงปีใหม่ลูกชายจะกลับมาเลี้ยงฉลองปีใหม่ที่บ้าน
แล้วก็โอนเงินมาให้คุณพ่ออีกสองหมื่นบาทค่ะ

เลียงร่างของเรือตรีจักรพงศ์นะคะ

เรือตีจักรพงศ์เนี่ยมีการพูดคุยกับคุณพ่อนะคะ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่จะกลับมา

จนกระทั่งคุณพ่อมาทราบข่าวเรือล่มค่ะ
คุณพ่อเองตกใจแล้วก็ใจหายมาก

เพียงว่าไม่ว่าลูกชายจะอยู่หรือตาย
ก็ขอให้ได้เจอศพเจอลูกชายกันอีกครั้ง
ซึ่งล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ไปพบเสื้อชูชีพ
บัตรประชาชนกระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์มือถือ

นี่คือของลูกชายพ่อแล้วก็มั่นใจด้วยว่าลูกชายพ่อน่าจะตัดสินใจเสียสละเสื้อชูชีพ
เพื่อช่วยเหลือเพื่อนอย่างแน่นอน ส่วนตัวเชื่อนะคะว่าคงถึงเวลาของลูกชายที่จะจากไปแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนที่เขาเกิดนั้นเขาก็เกิดมาพร้อมกับพายุตอนตายเขาก็จากไปพร้อมกับพายุเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมในคืนนี้เป็นคืนแรกนะคะและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
ซึ่งนอกจากทางครอบครัวที่แสดงความเสียใจแล้วนะคะเพื่อนของเรือตรีจักรพงศ์
รวมไปถึงทางโรงเรียนปากแพรกวิทยาคมค่ะมีการโพสต์แสดงความเสียใจเพราะว่า
เรือตรีจักรพงศ์ในสมัยที่เรียนอยู่เนี่ย
ก็เป็นนักเรียนเรียนดีแล้วก็เป็นคนที่เพื่อนรักใคร
รวมไปถึงเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนด้วยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งกำลังพลที่ยังคงเป็น

นั้นคือพลทหารทวีศักดิ์แทร่เสี่ยวครับ
แต่ว่าล่าสุดข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว
โดยเฉพาะกระเป๋าเป้ลอยไปติดอยู่ที่ชายหาดเทียนที่เกาะเต่า
จังหวัดสุมราชธานีและมีนักท่องเที่ยวไปพบคุณผู้ชมภาพนี้
นะฮะกระเป๋าเป้นี้โอ้โหทรายเกาะเต็มไปหมดครับ
นักท่องเที่ยวชาวนอเวย์ไปพบกระเป๋าเป้ทหารสีน้ำตาลอ่อน
อันนี้แหละครับถูกน้ำทะเลซัดพัดไปเกยอยู่ที่ชายหาดเทียนเกาะเต่าที่สุราช
ตรวจสอบแล้วด้านในเป็นเอกสารของพลทหารทวีศักดิ์แทร่เซียว
กองพันธุ์ซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนกองพลนาวิกโยธิน
ซึ่งเป็นหนึ่งกำลังพลที่ศูนย์หายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปลางครับ
ภายในกระเป๋าก็มีบัตรประชาชนนะฮะระบุชื่อทวีศักดิ์แซ่เซลอายุ ยี่สิบสาม ปี
บัตรประจำตัวทหารเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
และรูปถ่ายเก้ารูปรวมทั้งเงินสดอีกจำนวนหนึ่งครับ นอกจากนี้ยังพบว่ามีการ บันทึกนะฮะ
มีสมุดบันทึกของแฟนสาวของพลทหารทวีศักดิ์เนี่ยเขาเอามาด้วยอันนี้ครับ
เขียนด้วยลายมือคือแฟนสาวเขาเขียนบันทึกเอาไว้ให้
แล้วเขาเก็บไว้อย่างดีมีใจความบอกว่าที่รัก
เดือนนี้เป็นเดือนอะไรเอ่ยวันที่ห้ามีนาคมวันเกิดใครหนอ
รู้ไหมถ้าหนูรู้ว่าพี่ซ่าพี่ดื้อกลับบ้านรอบนี้แขนหักอีกแน่
ถ้าไม่จำอยากให้กลับมาเหมือนรอบที่อยู่ที่ที่เขาอยู่ด้วยกันนะฮะ
แล้วปีนี้ยี่สิบสองแล้วนะบุหรี่เนี่ยเบาได้เบานะฮะ
เดี๋ยวตายมาหนูขี้เกียจหาผัวใหม่คือเป็นข้อความที่แฟนเขาเขียนแบบ
เล่นกับกับเขาอะนะฮะคุณผู้ชมนะฮะด้วยความรักเขาก็เขียน
พรวันโกงวันเกิดที่ผ่านมาให้แล้วก็มีประโยคที่ว่า
ขอโทษที่ไม่ได้ไปถือเค้กให้เป่าเพราะหนูไม่รู้ว่าทางค่ายจะให้เข้าไปไหม
หนูมีของขวัญให้ที่รักด้วยนะอยู่ในถุงสีเขียว
ที่รักบอกว่าอยากมีของขวัญชิ้นใหญ่เหรอถ้าได้กลับมาบ้านจะรู้เอง
เตรียมตัวมีสมุดสีชมพูได้เลยคุณผู้ชมถ้าพี่นอกใจอยู่นะ
นะฮะถ้าบ้านนี้ไฟไหม้ไม่ต้องสงสัยเลยหนูเป็นคนเผาเอง
มันเป็นมันเป็นข้อความที่เขาเขียนเอาไว้ให้กันเรื่องของวันเกิด
แล้วเหมือนเขาจะมีวางแพลนด้วยนะว่าอนาคตก็อาจจะแต่งงานกัน
สมุด ไอ้เรื่องของซองสีชมพูสมุดสีชมพูนี่แหละ ที่คุณก๊อฟเล่าไปนะคะ พูดถึงของขวัญชิ้นใหญ่ถ้าตามจดหมายแล้วบอกว่า
ถ้าพี่เนี่ยบอกว่าที่รักบอกอยากมีของขวัญชิ้นใหญ่เหรอ

เตรียมตัวมีสมุดสีชมพูได้เลย
คือถ้าจะให้ขวัญอธิบายคำจำกัดความ

ซึ่งเป็นสมุดที่บันทึกสุขภาพของแม่และเด็กที่เขาได้ใช้กัน
ซึ่งจะเป็นสมุดที่เริ่มต้นที่หญิงที่กำลังตั้งครรภ์
จะนำสมุดเล่มนี้แหละค่ะเมื่อคุณไปฝากคันที่โรงพยาบาล
ตามคลินิกใกล้บ้านจะได้รับสมุดเล่มนี้กลับมา
มันจะเป็นการบันทึกสุขภาพของแม่และเด็กตลอดการ
จนกระทั่งลูกคลอดออกมาและมีการฉีดวัคซีน
ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงตามที่แฟนของพลทหารเขียนบอก
ว่าจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่เป็นสมุดสีชมพู
เป็นไปได้หรือไม่ว่าเธออาจกำลังจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
เป็นเรื่องของอาจจะตั้งคันหรือเปล่าหรืออย่างไร
อันนี้ถ้าเราอธิบายตามคำจำกัดความในข้อความของจดหมายนะคะ ใช่ครับ
ฟังแล้วเอาจริงนะขนลุกกันหมดเลยล่ะค่ะ
จะทราบหรือเปล่าว่าเขากำลังจะได้
ได้ ข่าวดี ขนาดนี้ มีของขวัญชิ้นใหญ่อืม ใช่ ใช่
นะฮะไม่รู้ความหมายที่แฟนสาวเขาตั้งใจจะบอกเขาสื่อหรือเปล่าว่าเขา
กำลังจะมีลูกด้วยกันนะ อะไรที่ว่านี้แต่ก็ อืมก็ตอนนี้คือเบื้องต้นถ้าความเข้าใจของขวัญเราว่าสมุดสีชมพูที่ที่ที่น้องบอกว่า อืม
ครับ แฟนบอกเอ๊ะจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้นะ จะ ใช่เรื่องนี้ หรือไม่นะคะใช่ค่ะครับ แต่ตอน นี้คุณ ทวีศักดิ์ยังคงเป็นผู้สูญหาย เราหวังใจนะ
เราภาวนานะให้เขาปลอดภัยอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วกันให้เขากลับมาได้ข่าวดีอันนี้จากแฟนสาวเขาแล้วกัน ค่ะ
แต่เนี่ยเป็นภาพสุดท้ายที่เขามีคนถ่ายเอาไว้ตอนที่เขาอยู่บนเรือ แต่อย่างที่เห็นว่าที่คุณแม่เขาออกมาพูดว่าเอ๊ะ
ทำไมลูกเขาไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ อันนี้ก็มีความหวังอยู่นะครับ แต่แม่ก็มีความหวังอยู่นะ สงสาร
ของพลทหารทวีศักดิ์ก็บอกว่าหลังจากที่มีข่าวว่าพบกระเป๋าของลูกเขาก็ดีใจนะร้องไห้ออกมาเลยตอนนี้
ยอมรับนะในใจแม่ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบหนึ่ง
ลูกชายฉันยังต้องมีชีวิตอยู่แต่อีกห้าสิบหนึ่งก็เผื่อใจไปบ้าง
ไอ้ห้าสิบที่บอกว่ามีชีวิตอยู่เอ้ยอาจจะไปติดเกาะอยู่หรือเปล่า
ติดต่อไม่ได้เพราะว่าในกระเป๋ามันมีโทรศัพท์มือถือไง
ไม่รู้จะติดต่อใครจะโทรหาใครก็ไม่รู้ ฝากไปบอกถ้าลูกได้ยิน
อยากจะบอกลูกชายว่าขอให้ปลอดภัยแล้วกลับมาหาแม่นะอืม
ถ้าลูกรอดกลับมาแม่จะบวชชีให้ลูกเลย อันนี้เป็นสิ่งที่แม่ของพลทหารทวีศักดิ์บอก
คุณผู้ชมอ่านไปน้ำตาก็จะไหลด้วยความที่เราก็แบบ
อยากให้เขารอดปลอดภัยกลับมาสำหรับกระเป๋าของพลทหารทวีศักดิ์เนี่ย
นะฮะเป็นหลักฐานชิ้นที่สองของเรือหลวงสุโขทัยที่พบที่เกาะเต่าที่มันถูกพัดไปนะฮะ
ก่อนหน้านี้ไปพบชูชีพที่มีหมายเลขสามสามสามของลูกเรือสุโขทัยที่มันไปลอยติดเหมือนกัน
อ่าเนี่ย นะครับนะฮะแล้วก็แต่พบแต่เข้าของไงไม่ได้พบตัวกำลังพลที่อาจจะไปอยู่ที่เกาะหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่พบเลยพบแต่ข้าวของนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าอัปเดตล่าสุดนะฮะ
ส่งกำลังใจให้ทั้งครอบครัวญาติพี่น้องที่กำลังเฝ้ารออย่างมีความหวังนะคะ
และขอให้พลทหารทุกคนรวมไปถึงเนี่ยทหารเรือทุกนายที่ยังสูญหายอยู่ปลอดภัยนะ
ส่งกำลังใจให้จริง ขอให้ทุกการรอคอยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ